เรื่องของเนรอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นในวัด
เป็นเหตุการณ์ที่สามเณรไปร้องกับกันจอมพลังนะคะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
บอกว่ามีตำรวจกับภรรยาซึ่งศาลเนี่ยได้สั่งมีคำสั่งให้เป็นผู้ปกครอง
ก็พาเนรไปรับเงินเยียวยากว่าหนึ่งแสนบาท
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเงินก้อนนี้ก็หายไปพร้อมกับตำรวจและภรรยา
เนี่ยค่ะอยากจะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะ
กันจอมพลังก็พาสามเณรมาวินอายุเก้าขวบสัญชาติเมียนมา
มากับเจ้าอาวาสนะคะเจ้าคณะตำบลหาดขาม
เจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดไปพบกับผู้กำกับการสภ.กุยบุรี
จังหวัดประจวบคีริขันกับตำรวจนะคะ
ก็คือดาบตำรวจเสกสรรซึ่งเป็นคู่กรณีเพื่อที่จะเจรจากัน
พาไปรับเงินช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
แล้วเงินก้อนนั้นมันหายไป ดาบตำรวจเสกสรรผู้ถูกกล่าวหา
ก็อธิบายนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ทำหน้าที่ชุดสืบสวนเข้าไปจับกลุ่มพ่อของสามเณรมาวิน
ซึ่งฆ่าแม่ของสามเณรแล้วศาลเนี่ยศาลจังหวัดประจวบคิริขัน
ก็สั่งให้ภรรยาของดาบตำรวจเสกสรรเป็นผู้ปกครองสามเณร
จนกระทั่งกระทรวงยุติธรรมมอบเงินช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีอาญา
จำนวนเงินนั้นน่ะให้กับผู้ปกครองเนื่องจากเอ่อ
ธนาคารไม่สามารถเปิดบัญชีให้กับสามเณรที่ไม่มีสัญชาติได้
ก็ให้กับผู้ปกครองก่อนก็คือภรรยาของดาบตำรวจเสกสรรนะคะ
หลังจากได้เงินเยียวยาเนี่ยนะคะก็เอาเงินไปซื้อสลากออมสินสามหมื่นบาท
ที่เหลืออีกแปดหมื่นบาทเอาไปฝากในบัญชีธนาคารในนามของชื่อผู้ปกครอง
ซึ่งก็ยืนยันว่าเงินจำนวนนี้ยังอยู่ครบนะคะ
กันจอมพลังเนี่ยบอกว่าก็ได้มีการพูดคุยกันกับดาบตำรวจเสกสรร
เป็นไปด้วยดีนะคะตอนนี้ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีการโอนเงินคืน
แต่ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเงินจำนวนนี้ถ้าโอนมาแล้ว
จะให้เจ้าอาวาสนั้นเปิดบัญชีธนาคารใหม่
เพื่อเก็บไว้ให้สามเณรใช้เป็นทุนการศึกษา
และใช้ในช่วงที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
อย่างแรกในส่วนของเงิน ในส่วนของเงินเนี่ย
ถ้าสมมุติเข้ามาที่ ท่านเจ้าวาดแล้วเนี่ย

เงินมาอยู่ที่ทางท่านเจ้าอาวาสแล้วนะครับ
อย่างที่สองทางพมและทางยุติธรรมเนี่ย
จะตั้งคณะกรรมการร่วมกันนะครับ
นะมีอบตด้วยนะครับก็จะดูแลในการใช้จ่ายเงิน
ซึ่งเงินส่วนนี้ผมได้คุยกับทางท่านเจ้าอาวาสแล้วว่า
จะไม่ใช่เงินที่ใช้จ่ายเลี้ยงดูน้องในทุกๆวัน
เงินส่วนนี้จะเป็นเงินเก็บให้น้อง
เอาไปใช้ตอนเติบโตในอนาคต บาง

ท่านภูมิกับสพกุยบุรีก็บอกว่า
ทั้งสองฝ่ายก็เป็นที่น่าพอใจนะ

ก็คาดว่าผู้ปกครองสามเณรจะโอนเงินทั้งหมดคืนให้
ภายในสองวันนะคะก็คงจะเรียบร้อยค่ะ
ส่วนทางสามเณรก็มีความประสงค์จะให้เปลี่ยนตัวผู้ปกครอง

ก่อนอันนี้เป็นภรรยาของดาบตำรวจเสกสรร

ซึ่งก็ยื่นเรื่องขอสารสั่งเปลี่ยนตัวผู้ปกครองอีกครั้งค่ะครับ